วัยรุ่นที่บ่อไร่จังหวัดตราดมีปัญหาทะเลาะวิวาทกัน
แล้วมันมีเรื่องของพลคืออย่าใช้คำว่าพลเมืองคือเป็นลูกหลงดีกว่า
ประชาชนที่ไปนั่งทานอาหารแถวนั้นกลายเป็นรถเขาก็เสียหายไปด้วยเพราะโดนกระสุนปืน
รวมไปถึงงานนี้มีคนบาดเจ็บด้วยถึงขั้นเอาปืนมายิงกันเลยค่ะ

คุณคิงคือถ้าเกิดว่าเราเป็นชาวบ้านแถวนั้นเราช็อกมากนะ
แล้วมีคนที่เหมือนเป็นลูกค้าแล้วนั่งกำลังทานอาหารอยู่
คืออย่างนี้แทบจะวิ่งหนีตายกันเลยนะคะ
เพราะเสียงปืนมันไม่ได้ดังขึ้นแค่นัดเดียวนะคุณผู้ชม
ปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งดังขึ้นติดกันหลายต่อหลายนัด
เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
คนที่เขาเห็นจังหวะตอนทะเลาะกันก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้น
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นที่เริ่มมีปากเสียงกันแล้วมีเสียงโวยวาย
ซึ่งก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นค่ะที่มาดื่มกินกันบริเวณแถวนั้น
เส้นนี้คือเส้นบริเวณอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
พอมีปากเสียงกันเสร็จชกต่อยกัน
ผู้ชายคนนึงที่อยู่ในกลุ่มตอนที่เขามีเรื่องกันเนี่ย
ชักปืนขึ้นมาเลยแล้วก็ยิงทันทีค่ะ
หลังจากนั้นขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ
ก่อนจะตามมาด้วยเสียงปืนอีกหลายนัด
ตำรวจสายตรวจของสภ.บ่อไร่ไปตรวจสอบค่ะ
ปรากฏมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะ
ทราบชื่อก็คือนายสุพรรณธิแพร่อายุ สามสิบสี่ ปี

ถูกนำตัวส่งต่อโรงพยาบาลตราดค่ะ

เขาเล่าแบบนี้ว่ามาทานอาหารตรงบริเวณร้านอาหาร
วัยรุ่นสองคนเนี่ยเหมือนข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามบริเวณนั้น
แล้วเหมือนไปเคลียร์อะไรกันบางอย่างแล้วคงคุยกันไม่รู้เรื่อง
จนกระทั่งนำมาซึ่งการชกต่อยแล้วเสียงปืนก็ดันทันที
จุดที่ยิงเนี่ยมีกระสุนปืนเนี่ยพลาดไปโดนรถของลูกค้า
ที่มาทานอาหารอยู่ตรงบริเวณนั้นได้รับความเสียหายด้วย
จุดเกิดเหตุตำรวจบอกว่าไม่พบปลอกกระสุน
แต่ว่ามันมีปลอกมีดตกอยู่มีรองเท้าของกลุ่มคนก่อเหตุ
ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานคนยิงตำรวจบอกรู้แล้ว
เพราะมันมีเบาะแสจากคลิปภาพที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้
แล้วก็นี่แหละค่ะเอามาเป็นหลักฐาน
เดี๋ยวลองคุณผู้ชมทีนี้ทีมข่าวเนี่ย
ไปพูดคุยกับทางด้านคนเจ็บคุณสุพรรณ

เจ้าตัวพาเพื่อนเนี่ยไปเคลียร์ใจเรื่องบาดหมางกัน

ชกต่อยกันเสร็จกลายเป็นมีการยิงกันขึ้นมา
แต่เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เขาปลอดภัยแล้วนะคะ
ก็เลย ครับ แล้วชกต่อยกัน ครับ แต่แต่แต่ส่วนตัวเราไม่ได้รู้จักกับเขามาก่อนใช่ไหม?
คนที่ยิงผมไม่ไม่รู้จักครับ
ก็อยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มคนก่อเหตุ
แน่นอนแหละเมามาสอบปากคำแล้วก็ต้องนำมาดำเนินคดี
การยิงปืนเนี่ยก็ผิดอยู่แล้วในที่สาธารณะ
แถมคุณยังยิงไปโดนคนบาดเจ็บด้วย

แต่มันเกิดการยิงขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
โชคดีที่คนเจ็บเนี่ยคือยังปลอดภัยแล้วนะคะณเวลานี้